สิ่งที่พี่ทำอะค่ะ มันดีจริงๆค่ะพี่

พี่ต้องจับเพราะว่าหน้าที่ที่พี่ต้องทำอะค่ะ
แต่สิ่งที่พี่ทำในวันนั้นนะคะพี่
มันเป็นการแสดงถึงจิตใจของพี่จริงๆอะค่ะ

ก็เห็นคนนั่งท้ายกระบะตำรวจมาค่ะเออในความคิดเราอะเนาะก็คงทำทำอะไรผิดมาแหละอะไรเงี้ยแต่
บ่นกับแฟนว่าเออฝนมันเริ่มตกหนักแล้วเงี้ยน่าจะให้เขาไปนั่งในรถอะค่ะ

ใจเราก็คงคิดอะค่ะว่าเออเขาคงเอาร่มมาให้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไหนได้ค่ะก็เป็นตามคลิปเลยค่ะ
คุณตำรวจเขาก็มาไขกุญแจให้แล้วก็กางร่มให้ตลอดเลยค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่เราเห็นนะคะตำรวจเขาก็พูดไปเรื่อยค่ะ
น่าจะแบบกำลังสอนผู้ต้องหาหรือว่าพี่ที่เขาโดนจับมาค่ะ
แล้วเขาก็ค่อยลงรถมาแล้วก็พาขึ้นรถไปอะค่ะ

เราเห็นเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ดีๆอะไรเงี้ยค่ะ

คืออย่างที่เราเห็นอย่างที่เราแจ้งไปแล้วว่าแบบ
เออข่าวตำรวจอะค่ะ ส่วนมากคนจะชอบอะไรที่เป็นดราม่าหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะค่ะ
แต่ตำรวจบางคนที่เขาดีอะค่ะ เขาก็อยากทำดีอะ
แต่บางทีการทำดีของเขามันไม่ได้มีใครเห็นนะคะ

โอแค่มาติดไฟแดงแล้วไฟแดงมันค่อนข้างนาน
เขาบางคนก็รู้สึกว่าขอบคุณอะไรเงี้ยขอบคุณที่ให้แบบมาแชร์ moment นี้
ทำให้เขารู้สึกดีกับตำรวจมากขึ้น หรือบางคนก็ทำเขาเขาเป็นตำรวจ
บางคนเป็นตำรวจก็บอกว่าเออทำให้เขามีแรงใจมีกำลังจะทำความดี
หรือว่าทำอะไรแบบนี้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอก็รู้สึกดีมากๆจริงๆค่ะ
เท่าที่เราได้ดูกันนะคะข่าวของตำรวจอะค่ะแง่ลบมันมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ตำรวจทำนู่นทำนี่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในความรู้สึกโออะโออยากให้กำลังใจเขาอะค่ะอยากให้เขาได้กำลังใจดีๆอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้โอก็ยังไม่รู้เลยว่าว่าพี่ตำรวจคนนี้คือใครเลยค่ะ
ก็เลยแค่รู้สึกว่าเออถ้าเราลงไปอะแล้วถ้ามีตำรวจหรือว่าพี่คนนี้
เขาได้มาเห็นคลิปของเขาครอบครัวเขาได้มาเห็นคลิปของเขาเองอะค่ะ
คือเขาจะได้รู้สึกดีค่ะ ได้มีกำลังใจในการทำความดี
หรือว่าทำอะไรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณพันกว่าคอมเมนต์นะคะ
โอจะตอบเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าบางคนก็ชื่นชมค่ะ
บางคนก็บอกว่าฮิวใจ แต่ว่ามันมีข้อความหนึ่งที่โอรู้สึกว่ามันดีมากๆ
คือเขาบอกว่าเขาก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาแบบนี้ค่ะ
ถ้ามีคนทำแบบนี้ให้เขาเขาคงจะรู้สึกดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็มีบางคนที่แบบว่าเออมันจะเกิดเหตุอันตรายหรือเปล่า
ถ้าตำรวจเอาเขาไปนั่งข้างหลังหรือเอาไปนั่งในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ในมุมโออะค่ะ เท่าที่โอเห็นจากพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่เขาจับไปอะค่ะ
จริงถ้าเขาจะหนีเขาก็หนีได้นะคะในความรู้สึกโอนะคะ
แต่ว่าการที่เขาไขลงไปแล้วขึ้นรถไปด้วยอะค่ะ
เขามีความนอบน้อมในความรู้สึกโอนะคะเขาก็คือก้มหัวให้คุณตำรวจตลอดเลยค่ะ
การที่โอลงไปอะค่ะ โอไม่ได้หวังว่าให้คนมาดูเยอะหรืออะไรค่ะ
ได้เห็นนะคะว่าสิ่งที่เขาทำอะค่ะ
มันช่วยฮิวใจโอจริง ๆ แล้วแฟนจริง ๆ
เพราะตอนแรกอะยังคุยกันว่าแบบเออเขาคงเอาร่มมาให้